ใช่ค่ะ พาไปดูทั้งที่เชียงใหม่แล้วก็ที่ลำปางนะคะ คุณผู้ชมครับ
ที่ลำปางเนี่ยตำรวจเขาก็ไปจับนักค้ายาเสพติดได้
ก็เอามานั่งสอบปากคำก็ถามเลยยาบ้าอยู่ไหนอยู่ไหน

ทีนี้ระหว่างถามเนี่ยผู้ต้องหาก็มีอาการอยู่ดี

ตัวเกร็ง ใช่เหงื่อออกเยอะเลยค่ะ ไปไปมามาเนี่ยมารู้ว่า
ยาที่ถามว่าอยู่ไหนเนี่ยเขากลืนลงท้องไปเจ็ดสิบกว่าเม็ดนะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็ต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลกันแทบไม่ทันเลยนะคะ

นี่แหละนายพัฒนาพันธ์ศรีนวลหรือว่าแดงอายุ สามสิบหก ปีค่ะ

ตอนที่ตำรวจทำการสอบอยู่เนี่ยเขาเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยดูสิ
ใช่ตัวสั่นนะพูดจาวกวน
แล้วก็หายใจแบบติดขัดเหงื่อออกเยอะไปหมดเลย
หลังจากนั้นเริ่มมีอาการปากเบี้ยวค่ะ

เพราะเขาบอกว่าเนี่ยกลืนยาบ้าไปเจ็ดสิบห้าเม็ดลงท้องไปแล้วอะ
แล้วสภาพตรงตอนนี้ก็คือกู้ภัยปฐมพยาบาลนะคะ
วัดชีพจร ปรากฏว่าหัวใจเนี่ยเต้นถี่เต้นรัวมากคุณผู้ชม
ร้อยเก้าสิบ ครั้งต่อนาที ก็ต้องหามขึ้นเปลนอนเลยล่ะค่ะ แล้วก็รีบนำตัว โอ้โฮ
ส่งโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ลำปาง ก็มีตำรวจคอยเฝ้าตลอดเวลาเจ็ดสิบห้า
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้พออาการดีขึ้น
ก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
อันนี้คือที่ลำปางเอามาต่อกันที่เชียงใหม่กันบ้างค่ะ
ทางด้านพลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์

ก็ได้นำกำลังพร้อมกับหมายสารไปตรวจค้นที่บ้านของนางสาว

อยู่ในตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เพราะว่าที่ไปค้นบ้านหลังนี้
มีผู้ต้องหาชาวเนปานเขาซัดทอด

ผู้ต้องหาชาวเนปานเขาถูกจับกุมได้พร้อมกับเฮโรอีนอัดแท่ง
น้ำหนักสิบห้ากิโลกรัมกว่า
จับได้ที่ท่ากาศยานเชียงใหม่
ตอนนั้นกำลังจะขึ้นเครื่องเอาเฮโรอีนอัดแท่งเข้ากรุงเทพ
ทีนี้ผู้ต้องหาเนปานเขาก็บอกว่า
มีเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นเพื่อนร่วมขบวนการ
แล้วก็มีนางสาวณรินีเจ้าของบ้านเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
โดยเยาวชนชายที่พักอยู่ที่บ้านหลังนี้
ก็ให้การยอมรับบอกว่าร่วมขบวนการจริง
เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่าเกือบ ห้า ล้านบาท
แล้วก็อายัดเงินในบัญชีเอาไว้ตรวจสอบ
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

พฤติการของเขาคือไปซื้อเฮโรอีนมาจากชนกลุ่มน้อย

ที่ตอนนี้ลูกสมุนขุนสามอบตัวกับทางการพม่าไปแล้วนะ
พอหลังจากเขาซื้อมาเสร็จแล้วก็เอามาแพ็คกระดาษฟอย
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เครื่องเอ็กซาเรย์ของสนามบินค้นเจอ
หลังจากนั้นก็แพ็กถุงยางอนามัย

แล้วก็กลืนถุงยางอนามัยที่มีเฮโรอีนลงท้อง
หรือว่าบางคนไม่กลืนลงท้องแต่เอาไปยัดก้น
หลังจากนั้นก็เดินทางโดยสายการบินไปยังประเทศที่
สาม อันนี้คือพฤติการของเขานะคะ